ร้องได้ให้ล้าน
ร้องได้ให้ล้าน
ได้แบบนี้ค่ะตอนนี้คุณสมศรีรับแล้วค่ะ

ไม่ใช่แฟนทำแทนไม่ได้ของคุณตั๊กกะแตนชนระดานั่นเอง
เป็นเพลงที่ดังมากเลยนะครับของคุณตั๊กกะแตน
ก็แต่งโดยครูสลาคุณวุฒินะครับ
ก็เป็นเพลงที่รู้จักกันดีทีเดียว
ผ่านไปสองเพลงแล้วนะฮะ
ก็เพราะเอิญเลือกได้เพลงที่มันเนิบนะฮะ
ยังไม่ใช่ตัวของคุณสมศรีออกมา

สิ เออ หันหลังสิ ดูซะก่อน
ไม่ใช่แค่สักขาวดำนะศักดิ์ศรี
เดี๋ยวนี้ศักดิ์ได้ไม่เป็นไรนะไม่แบบว่าถ้าสมัย
เป็นแบดเกิลนิดนึงแต่เดี๋ยวนี้ศักดิ์ได้ยุคสมัยมันเปลี่ยน
สมัยนี้ก็เป็นการศักดิ์เพื่อความสวยงาม
สวยงามแล้วแต่ชอบ เป็นออกแนวแบบของขลังอะไร
ขลังตอนก่อนนี้จะไปสักห้าแถวด้วย
แต่ก็ไม่ได้ไปศักดิ์คิดว่าศักดิ์สองแถวดีกว่าอย่างน้อยก็เดินทางสะดวก

อะไรฮะ สักอะไรรอบเอว

นี่คุณสั่งออกแนวสกปรกตลอด

มาถึงเพลงที่สามกันดีกว่านะสมศรีนะฮะ
จะได้สบายเผื่อจะได้เพลงสนุกกันบ้าง

อินโทรเพลงที่สามเพลงมาเลยครับ

มาแล้วมาแล้ว เป็นไงองค์ที่สักอยู่ข้างหลังกำลังใกล้มาแล้วเป็นไง
เข้าทางหรือยัง ยังไม่ค่อย
เข้าทาง แต่ก็น่า
จะร้องได้ค่ะ อ่าน่าจะร้องได้

จะเล่น หรือจะหยุด
ครับ เล่นค่ะ เล่น ผ่านมาถึงเพลงที่

ใช้ครับ ไม่ใช้ค่ะ ไม่ใช้ ตัดสินใจ

ถ้าตอบได้รีบตอบเลยค่ะ

หนึ่งหมื่นบาท

มาฟังอินโทรเพลงที่๑๐

มาฟังอินโทรเพลงที่๑๐
นั่ง

ของใคร พูด
มากคนปากตะไคร้
บ้าหรือไรคนพี่
ทะเล ส
มัยนิยมแล้วย่ะ

ฉันหุ่นเก๋

คันโอเค คนมี

แหละนา

มาฟังอินโทรเพลงที่๑๐

จ้า ยุยง

ว่าระวังให้ดี
ปากมาก แม่ ได้เพลงของ

นะ มันออกท่าทางไม่ได้

แค่ไหนครับร้องไปแล้ว น่าจะร้อยนะ
ร้อยเลยนะโอ้ย ตัวช่วยก็ยังไม่

นะฮะก็เหลืออีกแค่เจ็ดเพลง

ร้อยร้อยไปกับคุณสมศรี

ไหนอีกมีไหมครับ มันมันมันสับสนครับที่

อะไรกันเองหรือว่าคุณสับสนในเรื่องเพลงตรงนี้ สับสนเพราะว่าเชียร์
เชียร์สมศรีเขา ก็มันจะ เชียร์อยู่

มาฟังอินโทรเพลงที่๑๐
ไม่เกะกะทำให้ฉันหุ่นเก๋
ไอ้น้องฝนน้องฝนเคลียร์ก่อนใช่ไหม นะ เนี่ยเห็นไหมน้องฝนบอกห้าสิบห้าสิบ เห็นไหม น่าจะ ห้าสิบห้าสิบ ถูก ถูก ได้

บาทคุณสมศรีร้องได้หรือ
ว่าร้องผิดครับ
ร้องได้ร้องได้ร้องได้
ร้องได้ร้องได้ร้องได้

ร้องได้ร้องได้ร้องได้

มูลค่าหนึ่งหมื่น
บาทคุณสมศรี
ร้อง

ร้อง